โอ้โหมงมังคุดเยอะขนาดนี้แล้วจะเก็บ
ราคาก็ยิ่งตกอยู่ด้วยนะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วนะคะ
ช่วงเดือนที่ผ่านมานะคะราคามังคุดอาจจะตกลงมาหน่อยนะคะ
ก็ต้องหาวิธีการแปรรูปหรือว่าหาวิธีในการขายออกไปให้ได้มากที่สุด
แต่ว่าสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ภาคอื่นนะคะ
ต้องระวังด้วยเหมือนกันเพราะว่าไม่ใช่แค่มังคุดราคาตกนะคะ

วันนี้จนไปถึงยี่สิบสามสิงหาคมกรมอุตุนิยมวิทยา
ก็เตือนนะคะว่าจะชุ่มฉ่ำโดยทั่วหน้าเลย
โดยเฉพาะบริเวณแถบตอนบนของประเทศนะคะ
ตรวจสอบจากแผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมกันเลยเห็นไหมคะ
มีพื้นที่สีเขียวสีส้มสีเหลืองเนี่ยปกคลุมกระจายไปทั่วประเทศเลยนะคะ
เนื่องจากว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศ
แถบลาวนะคะแล้วก็แถบพื้นที่ของเมียนมาร์เนี่ยค่ะ
มีพื้นที่ตรงนั้นนะคะที่มีความชื้นปกคลุมอยู่
ทำให้ส่งผลให้ประเทศไทยตอนบนนะคะมีฝนฟ้าขนองแล้วก็มีเมฆเป็นส่วนมาก
ขณะเดียวกันค่ะทางภาคใต้ก็มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
มีกำลังแรงขึ้นนะคะก็ทำให้มีทั้งคลื่นสูง
มีฝนตกกระจายทั่วไปทั้งประเทศทีเดียวค่ะและโดยเฉพาะช่วงเย็นเย็นนะคะ
หกโมงเย็นเนี่ยมีฝนหนักเกิดขึ้นโดยรวมของประเทศนะคะ
เพราะฉะนั้นเตรียมรับมือกันได้เลยอย่างถ้ายกอันดับจัดอันดับนะคะ
ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็กรุงเทพมหานครจะมีฝนตกกระจายถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
แถบแถบที่ติดกับชายแดนนะคะจังหวัดแถบนั้นต้องเฝ้าระวังเรื่องของดินโครนถล่มน้ำป่าไหลหลากด้วย
อีสานเช่นกันนะคะก็ถือว่าอยู่ในอันดับสูงสุดเหมือนกัน
รวมถึงภาคกลางโดยรวมแล้วนะคะก็มีฝนตกประมาณร้อยละสี่สิบ
แต่ว่าจะเน้นหนักที่กรุงเทพมหานครนะคะภาคตะวันออกฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบ
คลื่นสูงหนึ่งเมตรเตือนกันหน่อยแถบจันทบุรีและตราดไล่ยาวไปนครนายกสระแก้วปราจีนบุรี
ที่รับฝนเลยค่ะภาคใต้ฝั่งอาวไทยตกเพียงร้อยละยี่สิบของพื้นที่แต่อย่าประมาทค่ะ
เพราะว่าบางพื้นที่ที่มีฝนตกก็อาจจะเกิดคลื่นลมได้นะคะ
ภาคใต้ฝั่งอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งและฝนฟ้าขนอง
ก็จะเกิดขึ้นสูงได้มากกว่าสองเมตรส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
วันนี้โอกาสเกิดฝนมากถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะเฝ้าระวังเตรียมรับมือ
แล้วก็วางแผนการเดินทางให้ดีด้วยค่ะส่วนมังคุดใครซื้อมากินเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอาเปลือกไปต้มค่ะคุณผู้ชมเราจะได้น้ำมังคุดที่เอาไปใช้ในการสมานแผลทา
ผิวบำรุงผิวพันธ์ลดการช้ำลดการอักเสบได้
อันนี้เป็นภูมิปัญญาโบราณที่เขาใช้กันมายาวนานเลยนะคะ
ซื้อไหมคะเดี๋ยวจะไปฝากพิธีกรทั้งสามดีกว่า